ข่าวแรกจะพาไปมุดกันเลย มุดที่จังหวัดปทุมธานี
แต่เป็นรถกระบะอันนี้ไม่ดีนะ รถกระบะพยายามจะมุด
แล้วไปปาดหน้ารถตู้เสียหลักครับคุณวรพร ค่ะ
เสียหลักไปชนเอาเสาไฟฟ้าครับ
ที่ผมบอกว่าไม่ดีเลยเพราะมันเกิดความสูญเสียครับคุณผู้ชม
อันตรายจริงๆคือจะมุดแซงรถตู้เจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้
แต่เขาแซงไม่พ้นคุณผู้ชม ท้ายกระบะไปเกี่ยวเอาหน้ารถตู้แล้วเสียหลัก
พุ่งชนแบรีเออร์ก่อนแล้วก็ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าครับ

เป็นเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างทางฝั่งถนนช่องคู่ขนาน
ชนแรงถึงขนาดคนขับรถกระบะเนี่ยกระเด็นออกจากตัวรถ
เขาเสียชีวิตครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
บนถนนพระหลโยธินฝั่งขาเข้าช่องคู่ขนาน
คือรถตู้เนี่ยเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาขับมาเลนขวา สักพักรถกระบะคันดังกล่าว
พยายามจะแซงปาดหน้าจนเกิดอุบัติเหตุ
สอนธรรมอายุสามสิบเจ็ดปีครับ

นี่คือร่องรอยที่ตอนเช้าผู้สื่อข่าวเราไปดู
โอ้โหคุณผู้ชมยังมีเศษซากรถกระบะตกอยู่เลย
ตำรวจระบุว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนนะ
เพื่อดูว่ารถกระบะคันนั้นแข่งมากับใครหรือเปล่า
หากเกิดจากความประมาทของใครใครมีส่วนเกี่ยวข้อง

เอาลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
รถกระบะเขามาเลนไหนครับเลนไหนช่องช่องทางด่วนหรือช่องทางคู่ขนาน เขาเสียหลักมาหรือว่าไง จากเลนกลางครับ คือได้ยินเสียงยางพี่แต่จังหวะคือรถมันลอยลำมาแล้วพี่เสียหลักปุ๊บ
ลำแล้วไปกระโดดตรงนั้นนะพี่แล้วก็อัดกับเสาไฟไงพี่

พอรถหักปุ๊บแล้วค่อยวิ่งไปดู อ๋อเขามา

คนเดียวใช่ไหมอ๋อไม่มีไม่มีไม่ไม่เห็นคนอื่นเลยใช่ไหม

ค่ะ ก็เกิดขึ้นแบบนี้หลายครั้งนะคะ
แซงขึ้นมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปไม่พ้น
นะคะก็เกิดความสูญเสียขึ้นค่ะ